พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า

ดิฉันเนี่ยอาจจะร้องเพลงฮักชื่อเพลงฮักนะ

เจ้าของเพลงจะมาร้องให้คุณผู้ชมฟังและคุณตำรวจฟัง
เอ้าต้องร้องให้คุณตำรวจฟัง
เพราะเขาถูกปรับนะคะภาษีรถขาด
ก็เลยร้องเพลงดังของตัวเอง
แทนค่าปรับไปเลยค่ะ สวัสดีครับมื้อนี้ภาษีรถขาดครับบ่มีเงินจ่ายกับต้องห้องเพลงสู่บนฟังครับ บ่ได้ติดเงินมาเอาเอาเจ้าเพลงหนึ่งครับห้องสู่อ้ายคนฟัง จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามไม่ปานแต่อ้ายขอแนมเนจากวางซอยชุบใจที่เพพา
ลาพะนางคนไข้ที่เป็นไปได้บ่
คันอ้ายสิขอไปเคียงกาย
คันเจ้าบ่มีไผ

ขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยม
คันเจ้าบ่มีเงิน

ลีซอเลยนะฮะ เขาเป็นคนดัง

ในยูทูปเนี่ยหลายล้านวิวเรียบร้อย

แล้วเจ้าของเพลงเขามาร้องเนี่ย
ไม่ได้ร้องแบบอยู่ในสตูดิโอด้วย

ชื่อจริงชื่อคุณสุริยันมาลาคำ

เพราะว่าเป็นลูกชายของศิลปินหมอลำรุ่นใหญ่คุณ
ผ่านถ่ายค่าปราบเป็ลการร้องเพลง

ได้ฟังตัวจริงเสียงจริงวันนี้ก็ได้ฟังเพลินไป

คลิปนี้ลง TikTok ส่วนตัวด้วยค่ะ อืมก็เขานี่แหละค่ะเจ้าของเพลง ครับ โอ้ร้องเพราะยังกับเปิดเทปเลยนะ ครับ เจ้าของเสียงตัวจริง